ไปดูเหตุการณ์ระทึกกลางทะเลหน่อย
เห็นเรือประมงอยู่ไกลเป็นเรือประมงอวนลาก
เอ๊ะเร่งตะบึงเครื่องเข้ามา

ปากินอะไรอะก็เนี่ยเรือมันวิ่งผ่านมาเนี่ย

กันกลางทะเล เออ เนี่ย แล้วมีพี่คนหนึ่งที่กำลังตกปลาอยู่กำลังเย่อเลย จังหวะที่แบบเข้ามาแล้วก็ลุ้นเนาะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหใครจะคิด เร่งเครื่องเข้าหานะฮะ
เรือลำเล็กเหมือนเหมือนนะเหมือนตั้งใจจะพุ่งชน
เพราะดีคนขับเรือสปีดโบ๊ทสตาร์ทเรือได้ก่อน
แล้วก็รีบออกตัวหนีไปอย่างที่ผมนำเรียน
ดูในคลิปแล้วเรือประมงเจตนาชนเรือที่ ลอยลำตกปลาอยู่นะฮะ
คือถ้าเกิดเรือเสียหรือสตาร์ทไม่ทันถูกชนได้เลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในทะเลระยองครับ

ตำรวจน้ำมาสองฝ่ายสองลำมาเคลียร์กันสิ
มันเป็นยังไงกันเนี่ย ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเจ้าของเรือทั้งสองฝ่ายอาคุยปรับความเข้าใจกัน นายอนุชาพลูดอกคนที่อยู่ใน
ปีดโบ๊ทพูดก่อนคนนี้เป็นคนเอาคลิปมาโพสต์
แล้วก็บอกว่าขณะนี้ปรับความเข้าใจกับเจ้าของเรือประมง
แล้ว แล้วขอโทษไตเรือประมงด้วย

ทุกช่องทางในกรณีนี้ด้วย
ส่วนนายอภิรักษ์ชมพูวรเจ้าของเรือประมงนะครับ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะพี่ไม่ได้ตั้งใจจะชนเรือสปีดโบ๊ทวันนั้นพ่อเป็นคนขับเรือ
ก็ขอโทษทุกคนเช่นกัน ตอนนี้ปรับความเข้าใจกับเรือสปีดโบ๊ทแล้วนะฮะ
ต่างคนก็ต่างทำมาหากินไม่มีอะไรติดใจกัน
ทั้งสองคนจับไม้จับมือนี่ฮะจับไม้จับมือแน่นะครับ
มองกล้องซะด้วยจับไม้จับมือปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อย
เอ๊สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะ
อันนี้ผมเดา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเดาเพราะเขาไม่ได้บอกว่าสาเหตุมาจากอะไร ครับ อืม